เรื่องของการกู้นอกระบบเนี่ยนะมันเป็นเรื่องเป็นราวมานักต่อนักแล้ว
ฝั่งลูกหนี้แบบที่พี่เบิร์ตเคยบอกไปเป็นลูกหนี้ต้องใช้หนี้

ส่วนเจ้าหนี้ก็ต้องทวงอย่างเป็นธรรม
แต่ครอบครัวนี้เนี่ยไปกู้เงินมาปรากฏเจ้าหนี้มา

เพราะว่าโอ้โหทั้งทุบทำลายข้าวของแถมขู่ฆ่าไปด้วย
นี่คือผู้ก่อเหตุตอนที่เข้ามาทำลายข้าวของในร้าน
ร้านที่ลูกหนี้เนี่ยเช่าจะเปิดร้านขายอาหารครับ
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจรวบตัวมาได้แล้วนะเจ้าหนี้คนนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของนางสาวเมษรา
ซึ่งเช่าร้านขายส้มตำในอาคารพาณิชย์หมู่หนึ่ง
ซอยพเนียดพัฒนาสามอำเภอเมืองชนบุรีครับ
คือครอบครัวของนางสาวเมษราเนี่ยเธอขาดเงินทุนนะคุณผู้ชม
ไปกู้นอกระบบเอ่อกู้นอกระบบมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้เงินมา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
เพราะว่าโดนหักค่าสัญญาไป หนึ่งพันห้าร้อย เธอนั้นเนี่ยต้องส่งวันละ เก้าร้อย บาท
บาทวันละเก้าร้อยบาทจำนวนยี่สิบสองวัน
คิดเป็นเงินรวม หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ดอกเบี้ยก็คือร้อยละสี่สิบห้าต่อเดือนครับ
ครอบครัวเธอส่งรายวันวันละเก้าร้อยบาทได้เก้าวันก็เป็นเงิน แปดพันหนึ่งร้อย บาท
ปรากฏฝนตกครับคุณผู้ชมฮะฝนตกแล้วเป็นยังไงล่ะ
ขายของไม่ได้เลยลูกค้าไม่มีเลย เธอก็เลยขาดส่งไปสามวัน
ขาดส่งแค่สามวันเท่านั้นเจ้าหนี้บุกมาเลยครับบุกมาทวงถึงบ้าน
ทุบทำลายข้าวของทำลายทั้งรถทุบทั้งอุปกรณ์ทำมาหากินของเธอ
แล้วก็ขู่ฆ่าเธอด้วยเธอทำยังไงต้องไปร้องเรียนกับ
เพจสายไหมต้องรอดของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐครับ
เมืองชนบุรี ตำรวจทำงานอย่างรวดเร็วครับ
เมื่อวานนี้ไปรวบตัวเจ้าหนี้ที่เป็นคนก่อเหตุได้เรียบร้อย
ชื่อว่านายสะพลหรือว่านายพล
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับ
ผู้ก่อเหตุสารภาพเลยบอกทำไปเนี่ยก็เพราะโมโห
กลัวจะไม่ได้เงินคืนเพราะว่าขาดส่งไปสามวันไงคุณผู้ชมฮะ ครับ
ส่วนที่ขู่ฆ่านั้นเนี่ยก็พูดไปด้วยแรงโมโหเท่านั้นเอง

สุดท้ายนายสะพลก็โดนแจ้งข้อหาไปรับข้อหาปล่อยเงินกู้
และเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด

ส่วนเรื่องทำให้เสียทรัพย์นั้นเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการแจ้งความเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งหลังจากสอบสวนอย่างละเอียดครับ
หลังแถลงข่าวตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุ
นำไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับนี่ฮะ
มีการไหว้ขอโทษขอโพยกันนะครับ